คุณผู้ชมมาตามข่าวกันต่อโอ้โหนี่โหดมาก
ด้านหลังนี่เป็นฆาตกรที่หลอนกาว
แล้วบุกเข้าไปในบ้านนะไปฆ่า
คือโมโหมากอะค่ะเอามีดไปแทง
แทงด้วยความแค้นสองศพสองชีวิต
เส้นให้กับความแค้นนี้
เดี๋ยวต้องดูนะเพราะว่าทั้งสองคนเอ่อสองศพเนี่ย
ปมของความแค้นเนี่ยมันต่างกัน

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณเกือบสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
บ้านหนองคูที่อำเภอเมืองยะโสธร
ไปดูจุดแรกก่อนเห็นเลือดแบบนี้เนี่ยนะคะอันนี้เป็นบ้านชั้นเดียว
ตรงครัวข้างบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่เห็นเป็นกองเลือดอยู่ตรงเสือแบบนี้ค่ะ
ทีนี้คนที่เขาได้รับบาดเจ็บคนที่โดนแทงเนี่ยคือนายชัยโยขันเงินอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นเจ้าของบ้านนะแล้วตอนที่ไปเจอเนี่ยสภาพคือนุ่งแต่สโรงตัวเดียว
นั่งจมกองเลือดอยู่กู้ชีพก็ต้องนำตัวนายชายโยเนี่ยส่งโรงพยาบาลยโสธร
สุดท้ายนายชายโยเสียชีวิตรายแรกเนี่ยนะคะทางฝั่งซ้ายมือ
ส่วนขวามือเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ เกิดอะไรขึ้นอันนี้คือจุดที่สอง
จุดที่สองเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวขยิบออกไปอีกไม่กี่หลังค่ะคุณผู้ชม
เข้าไปในโถงเนี่ยเจอเป็นรอยเลือดแล้วใกล้ๆกันกับห้องพระเนี่ยก็เจอเป็นเลือดแบบเยอะมากเลย
มีร่องรอยการต่อสู้ด้วย ส่วนเจ้าของบ้านที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยคือนายสำเริงชัยศรีอายุ ห้าสิบแปด ปี ทีนี้ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่านายสำเริงก็เสียชีวิตเหมือนกัน
นี่ค่ะเป็นรอยเลือดของบ้านหลังที่สองนะคะ ทีนี้ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองคูก็คือนายสัตยาพลชัยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าคนที่ก่อเหตุมือมีดเนี่ยนะชื่อว่านายหนึ่ง
ในหนึ่งเป็นชาวบ้านบ้านหนองงอกค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองยโสธรเพิ่งจะย้ายมาเป็นเขยของบ้านหนองคูได้สักสองปี แล้วในหนึ่งเนี่ยนะก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปชอบกินเหล้าชอบ ดมกาวด้วยโอ้ยทั้งดมทั้งดื่มเนี่ยนะคะทีนี้หนึ่งกับนายชโยคนตายคนแรกเลยนะเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเลยตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ไอ๋อ ม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะปมเหตุ

ในหนึ่งชื่อว่านายบุญสิงห์บุญเรืองอายุสี่สิบเอ็ดปี
หนึ่งบอกแบบนี้ผมกินเหล้าก่อน
ก่อนจะไปก่อเหตุเพราะอะไรถึงไปก่อเหตุรู้ไหม
นายสำเริงคนตายคนที่สองเนี่ยนะ

ผมก็โกรธสิผมก็แค้นสิบุกไปแทงสำเริงคาบ้านเลย
นี่อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุเจ้าหน้าที่เขาเก็บมาได้ค่ะ ครับ
ทีนี้ตำรวจก็ถามต่อนะบอกว่าอ้าวแล้วอีกคนนึงอะ
ชัยโยชัยโยไปทำอะไรทำไมหนึ่งถึงไปฆ่าเขา
หนึ่งบอกแบบนี้ก็ชัยโยมักจะมาดูถูก
ก็เลยลงมือสางแค้นเอามีดไปแทงเลย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ

เพราะว่าผู้ตายก็มาพูดอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ